รินฮะไปดูกันหน่อยว่ากันว่าเขาเห็นคนลอยได้

ใช่คนจริงหรือเปล่าไปดูกันหน่อยฮะ

เนี่ยนั่นแหละไกลไหนไหมลอยแล้ว

แต่แบบนี้มันมันไม่น่าจะดีนะคะ

มันเกิดอะไรขึ้นกลางวันแสกเลยนะ

ไปดูกันหน่อยกับจุดเกิดเหตุที่นี่มันอยู่ที่ไหน
ที่นี่คือพื้นที่บ้านสำรงหมู่สามตะบนหนองสนิท
อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ยังเห็นอยู่เลย เนี่ย

ลงพื้นที่ไปดูก็ยังเห็นยังลอยไปแกว่งไปแกว่งมา
ทำไมเขาไม่ลงกลางวันแสก
นั่นสิครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะไปดูกันหน่อย
ตรงนี้เป็นไร่แตงโมนะ
แล้วไล่แตงโมมีอะไรมีแตงโม
และที่สำคัญที่ไปเจอนั่นน่ะสรุปแล้วไม่ใช่คน
หุ่นไล่กา ปฏิโท
เรื่องของเรื่องนะครับเขาเอาหุ่นไล่กามาติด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
เขาก็บอกอีกนะว่านี่คุณนักข่าวช่วยไปบอกทีนะ
ใครที่มาถ่ายคลิปเอาไว้นะผมขี้เกียจไปบอก
เรื่องนี้มันไปไกลแล้วมันเริ่มจะไปไกลใหญ่แล้ว
คุณสมศักดิ์เขาบอกว่านี่ทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่อไล่กานะจ๊ะ
ไม่ใช่ไล่คนแล้วใครที่เห็นที่เป็นคน
บอกเลยว่ามันไม่ใช่มันคือหุ่นไล่กาเท่านั้นเอง
แล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าหุ่นไล่กาตัวนี้มันสร้างปรากฏการณ์ที่ว่า
ไก่ไม่ใช่ไก่สิกา
กาต่างมันทำได้แค่บินแล้วก็ร้องไปมา
กากากาอยากกินแตงโมอะค่ะ
แต่ไม่กล้าลงมากา เพราะกากลัวหุ่นไล่กา โอ้ก็เลยไปดีกว่า
เป็นหุ่นไล่กานะครับ เออผ่านพ้นไปสบายใจ